กลับมาครับในช่วงที่สามของรายการนะครับ
เรายังคงต่อเนื่องเรื่องของการรวบรวม
ความสวยงามเกี่ยวกับการทำประตู

เราพูดถึงลูกยิงสุดเทพในช่วงนี้
ประจำฤดูการทีมงานก็รวบรวมมาให้นะครับ

ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ว่า
ลูกไหนเป็นลูกที่ติดอันดับต้น

ก็ลองดูแล้วกันถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง

ที่ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดประจำฤดูกาลครับ อันดับที่ห้า สโมสรสุราษฎร์ธานีเปิดสนามช้างตาปีอารีนารับการมาเยือนของสโมสร พี ที ที Blue Wave ชลบุรีประตูนี้ต้องยกให้กับความยอดเยี่ยม

จ่ายบอลให้กับภูเบสคงทอง
ก่อนเจ้าตัวจะเปิดต่อให้กับนพวุฒิเชื้อสุวรรณ
ฝากต่อไปที่กิติพงศ์โพชัย

และคืนมาให้ภูเบศยิงจ่อ
แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าทีมเวิร์ค

อันดับที่สี่เป็นลูกยิงสุดคลาสสิก
บุกไปเอาชนะสโมสรกรมทางหลวงถึงถิ่น
จากจังหวะการสวนกลับของทีมเยือน

มากอสพักด้วยอกก่อนเกี่ยวด้วยซ้าย

สาม
รับการมาเยือนของมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ก่อนวีรยุทธ์จะได้บอลพร้อมโชว์สเต็ปหลบสองผู้เล่นของทีมเยือน
ต่อด้วยการยกบอลตรงครึ่งสนามเข้าประตูไปแบบเหนือเหนือ
อย่างนี้เรียกว่ารุ่นใหญ่จัดให้

ต้องยกให้กับแข้งโต๊ะเล็กสโมสรห้องเย็นท่าข้าม
กับการวางเท้ายิงที่ไร้ทิติ
เกมนี้เกิดขึ้นที่สนามโกดังสเตดียม
รังเย่าของเจ้าถิ่นสิงคลองเตยการท่าเรือ
จังหวะนี้ธนากรใจเวท
วิ่งเข้ามากดบอลด้วยซ้ายแบบสุดตัวและสุดแรง
บอลพุ่งเข้าเสียบสามเหลี่ยมไปแบบสวยงาม
สมกับเป็นลูกยิงสุดสวยจริงครับ

ต้องขอยกให้กับลีลาอันเหนือชั้น
กับสองลูกสุดสวยของมูฮัมหมัดอุสมานุซา
เกมนี้สโมสรแบงคอก บี ที เอส
เปิดบ้านพบกับสโมสร พี ที ที บลูเวฟชนบุรี
โดยจังหวะนี้มูฮัมหมัดอุสมานุซา
ล็อกบอลหลบกฤษดาวงแก้วก่อนยิงเต็มข้อ
ล่อเต็มแข้งเข้าไปอย่างสวยงาม
ทำให้เจ้าบ้านขึ้นนำก่อนสองประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งจังหวะสุดสวยของเจ้าเม็ด
ลูกนี้ได้บอลจากการสวนกลับก่อนเจ้าตัวจะจิ้มบอลระยะไกล
บอลพุ่งเข้าประตูไปแบบสวยงามยอดเยี่ยมจริงเลยครับลูกนี้
โคตรเตียงสุริย์และเช่นไงนี่คือจิ้มเท่านั้น

ทำไมคุ้ม

ในสิ่งที่เรารวบรวมมาให้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ถูกใจมากนัก
แต่ว่าแน่นอนครับเราเราคัดสรรเนี่ยเราก็พยายามเลือกแล้วว่าแต่ละลูก
ที่นำมาจะเป็นประโยชน์ในการรับชมนะครับเพราะว่า
เราก็จะเน้นเรื่องของวิธีการเล่นเป็นสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน
เพื่อเพื่อให้น้องหนูที่ได้มีโอกาสดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ซึมซับถึงความสามารถของนักกีฬาไทยเรา

เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญของการเล่นกีฬาที่ที่เป็นฟุตบอล
ก็คือเรื่องของฝีมือนะครับ

บางทีเขาก็จะนำลูกที่เขาทำในแต่ละสัปดาห์เนี่ย

มันก็เกิดการท้าทายกันตลอดทุกสัปดาห์ในการแข่งขัน
ดังนั้นความท้าทายนอกจากการยิงประตูเนี่ย
ก็คือเรื่องของการทำท่าแปลก
เพื่อให้ได้เห็นว่าพวกเขามีทักษะนะครับที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน

การแก้เกมที่มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ

มีกี่ทีมที่ทำแบบนี้ได้ในฤดูกาลนี้
อันนี้ต้องชื่นชมการฝึกซ้อมแล้วก็เรื่องของการให้กำลังใจนักเตะ
รวมถึงการใช้รูปแบบการเล่นการศึกษาคู่แข่งที่ค่อนข้างจะเข้าใจเกม
ทำให้ทีมสามารถพลิกกลับมาอาจจะเสมอได้ชนะได้
หรือว่าทำให้ผลการแข่งขันที่มันห่างในช่วงครึ่งแรกเนี่ยกลับมาสูสีมากกว่าเดิม
เราจะกลับมาพูดถึงสองเรื่องนี้อีกครั้งนะครับในช่วงเบรกหน้าครับ